ไปดูเหตุที่เกิดขึ้นในรั้ววัดอีกแล้วนะครับ
เป็นสามเณรโมโหเพื่อนสามเณร
คว้ามีดแทงเพื่อนสามเณร
บาดเจ็บสาหัสเพราะแทงไปถึงสี่แผลด้วยกันนะครับ
ตำรวจพร้อมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดหนองคาย

ที่วัดศรีสุมังเขตเทศบาลเมืองหนองคายครับ
พบสามเณรชัยพรคำประเวท
ตามตัวตามจีวอนเปื้อนไปด้วยเลือดนะครับ
แล้วก็นั่งรอเจ้าหน้าที่อยู่ภายในกุฏิ
ถูกนำไปลาศิกขาก่อน
ที่จะนำไปถูกดำเนินคดีดูสิคุณ
จีวงจีวอนเปื้อนเลือดหมดเลยนะครับ
สามเณรทงชัยมักจะชอบต่อว่าและพูดจาประชดประชันผู้ก่อเหตุอยู่เสมอ
ว่าไม่ยอมช่วยงานวัดเลยนะ
ก่อนที่จะเกิดเหตุถูกสามเณรทงชัยต่อว่าด้วยถ้อยคำเดิม
แล้วก็ยังเตะตะกร้าผ้าของผู้ก่อเหตุคือของสามเณรชัยพรจนล้มคว่ำ
ทำให้สามเณรชัยพรโมโหครับ
แล้วก็นั่งรอมอบตัวกับเจ้าหน้าที่

เพราะว่าพ่อมาฝากไว้ไม่มีเวลาดูแล

ไม่สูงสิงกับคนอื่นไม่ช่วยเหลืองานวัดจริง
และมักจะมีอาการเห็นภาพหลอนด้วยนะครับ
ซึ่งพระทุกรูปพยายามช่วยเหลือสามเณรชัยพรนะ

แล้วก็ทั้งทางด้านที่เข้ามาเป็นเพื่อนสามเณรด้วยกัน

แต่ว่าสามเณรชัยพรก็ยังประพฤติตนเหมือนเดิม
เป็นสาเหตุที่ทำให้สามเณรที่อยู่ด้วย
ก็คือสมเนรทงชัยไม่พอใจ
จึงเกิดเหตุการณ์ทะเลาะกันอยู่บ่อย

จนกระทั่งมาเกิดเหตุครั้งนี้ก็คือแรงเลยนะฮะ
น่าจะเป็นความเก็บกฎด้วยของทั้งสามเณรชัยพรนะครับ
แล้วก็เป็นความโมโหของสมเนรทงชัย
ที่บอกโอ้โหทำไมไม่ช่วยงานวัดเลยนะฮะ
ตำรวจคุมตัวสมเนรชัยพร
แล้วก็นำไปลาศิกขาแล้วก็นำตัวไปดำเนินคดีนะครับ

ได้รับบาดเจ็บต่อไปครับ
ยังอยู่ในวัดนะคะทีนี้มาที่จังหวัดกาญจนบุรี
ผู้ปกครองสามเณรรูปหนึ่งเข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรม

ถูกพระในวัดบังคับให้เสพยาเสพติด และล่วงละเมิดทางเพศ

พบว่าพระลูกวัดเสพยาเสพติดแปดรูป
จับศึกทันทีดำเนินคดีทันทีเลยค่ะ
ฝ่ายปกครองทหารและเจ้าหน้าที่ศูนย์ดำรงธรรม
ตัวแทนสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดกาญจนบุรี
เข้าตรวจค้นที่วัดหัวนาตำบลปากแพรกอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี
พบยาบ้าหนึ่งเม็ดและอุปกรณ์การเสพ
รวมทั้งตรวจปัสสาวะพระลูกวัด สามสิบสี่ รูป
รวมพบว่ามีปัสสาวะสีม่วงแปดรูปด้วยกัน
ซึ่งแปดรูปยอมรับสารภาพบอกว่าเสพยาบ้าจริงอัตมาเสพ
จากนั้นนำตัวพระที่เสพสารเสพติดในร่างกายแปดรูป
และส่งดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โดยหนึ่งในผู้ต้องหานี่นะคะคือนายภาคภูมิคือเป็นนายแล้วนะ
ออกจากความเป็นพระขาดจากความเป็นพระแล้วนะคะ
นายภาคภูมิมุสิกภูมิ
ถูกนำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติม
เนื่องจากนายภาคภูมิได้บังคับเนรสามเณรอายุ สิบสาม ปี
ให้เสพยาบ้าก่อนที่จะล่วงละเมิดทางเพศค่ะ
ซึ่งผู้ปกครองได้เข้าร้องเรียนต่อศูนย์ดำรงธรรม
และแจ้งความต่อพนักงานสอบสวน

เพื่อสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ